มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่
พระที่วัดรูปหนึ่งเนี่ยเป็นพระหนุ่มอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งปรากฏว่ามีอาการทางจิตประสาท
ก็ใช้จอบเนี่ยบุกเข้าไปฟันศีรษะเจ้าวาด
กับรองเจ้าวาดวัดจนบาดเจ็บสาหัส
ใช่ค่ะก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า
คนที่ป่วยทางจิตทางประสาทหรือมีอาการทางจิตเวทเนี่ย

คือในกฎของสงฆ์เนี่ยจะมีข้อห้ามต่างอยู่

ถ้ามีลักษณะต้องห้าม
ซึ่งทั้งทางกายทางใจอะไรพวกนี้

แต่ปัญหาก็คือว่าพระที่ก่อเหตุเนี่ย
ถ้ามีอาการทางจิตประสาทก่อนจะบวช บวชได้อย่างไร
หรือเมื่อบวชแล้วมีอาการเนี่ยทำไมไม่พาไปรักษา
ใช่ค่ะคือคนในวัดก็บอกว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะพอหลังจากบวชแล้วเนี่ย
ก็ไม่พูดไม่จากับใครอยู่ในวัดก็นั่งเหม่อลอยอะไรแบบนี้
เหมือนกับมีอาการทางจิตทางประสาทอยู่ตลอด
ส่วนท่านเจ้าวาดกับรองเจ้าวาดที่บาดเจ็บสาหัส
อยู่ที่วัดมะม่วงเอนตำบลสินปุ่นอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
ลูกหลานวันนี้ก็มากันเยอะแยะไปหมดนะครับมาดูอาการนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดก็คือพระครูบุญหนักขันติคุณอายุเก้าสิบปีแล้ว
อาการล่าสุดยังน่าเป็นห่วงพระลูกวัดที่มีอาการคุ้มข้าง
แล้วก็ทำร้ายเจ้าวาดก็คือพระดำรงชัยธรรมอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีอ่า
เป็นรองเจ้าวาดเนี่ยก็ถูกด้วยนะฮะที่ถูกทำร้ายก็คือพระดำรงชัยธรรม
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีอายุท่านเป็นรองเจ้าวาดก็ถูกทำร้ายด้วยอยู่วัดมะม่วงเอน
พระทั้งสองรูปนะครับรองเจ้าวาดกับเจ้าวาดตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับ
ผู้ก่อเหตุคือพระพีรยุทธ์หอมสูงหรือนายพีรยุทธ์หอมสูงอายุสามสิบเจ็ดปี
ทางโรงพยาบาลพนมส่งตัวไปยังโรงพยาบาลสวนสรานรมแล้ว
เพื่อให้แพทย์ตรวจสภาพจิตอย่างละเอียด
เจ้าหน้าที่ตามรายงานข่าวบอกว่าต้องใช้ผ้าพันธนาการ

เนื่องจากผู้ก่อเหตุเนี่ยเกรงว่าจะมีอาการคุ้มคลั่งขึ้นมาอีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้ครับท่านผู้ชม
ตามคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ขณะที่พระทั้งสองรูปก็คือพระครูบุญหนักเจ้าวาดวัดมะม่วงเอน
กับพระดำรงรองเจ้าวาดจำวัดอยู่ในกุฏิ
โดยพระครูบุญหนักเจ้าวาดป่วยเป็นอำมพลึกนอนพักอยู่บนเตียงภายในกุฏิ
ก็มีญาติญาติเฝ้าอยู่ด้านหน้า
ต่อมาอดีตพระพิรยุทธ์ พระลูกวัดได้ถือจอบ
ห่อด้วยผ้าจีวอนซุกซ่อนไว้ภายในจีวอนที่สวมใส่อีกชั้น
เดินเข้าไปภายในกุฏิของพระครูบุญหนักเจ้าวาด
แล้วก็ใช้จอบฟันเข้าที่กลางหน้าผากสองครั้ง
เจ้าวาดเนี่ยเลือดอาบเลยบาดเจ็บสาหัส
ญาติญาติก็ช่วยกันจับตัวพระพิรยุทธ์แต่ว่าสะบัดหลุดวิ่งหนีไปได้
แล้วก็เอาจอบไปทิ้งในคลองข้างวัด
แล้วก็ยังวิ่งต่อฮะไปยังกุฏิของพระดำรง
ซึ่งท่านเป็นรองเจ้าวาดที่นอนจำวัดอยู่ในกุฏิ
แล้วใช้ก้อนหินทุบเข้าไปที่ศีรษะสามครั้ง
หลังก่อเหตุก็ยังหลบอยู่ในวัดนั่นแหละ
ตำรวจมาถึงก็ตามควบคุมตัวไว้ได้
แล้วก็จับศึกคุมตัวไปดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่า
ลูกสาวของพระครูบุญหนักเจ้าวาดวัดบอกว่า
หลวงพ่อมีอาการอาภาษณ์อยู่นะครับ
เป็นอมพลึกซีกขวาต้องนอนพักอยู่ในกุฏิ
ลูกก็จะสลับกันมาเฝ้า
ระหว่างนั้นอดีตพระพีรยุทธ์เดินเข้ามาที่กุฏิ

แต่พอเดินเข้าไปในกุฏิไปถึงเตียง
ก็เอาจอบที่ถือซ่อนมาในจีวอนเนี่ย
ยกขึ้นมาฟันเข้าที่ศีรษะหลวงพ่อ

เพราะก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะ
หรืออาจจะไม่พอใจที่เคยมาขอลาศิกขาจากรองเจ้าวาด
แต่ว่ารองเจ้าวาดตอนนั้นบอกว่ายังให้ศึกไม่ได้
หลานชายของพระครูบุญหนักนายมนชัยแต่งร่มบอกว่า
หลังทราบเหตุ ประเด็นที่ญาติญาติติดใจมากก็คือ
เมื่อผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยทางจิต
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมาบวชเป็นพระได้
แล้วทีนี้ไปเจอว่าประวัติของพระที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนบ้า มีบัตรเรียบร้อย
แล้วทีนี้ผมก็เลยงงว่าอ้าวอย่างนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า

เราจะรู้ได้ไหมครับว่า พระดีพระบ้าจะแยกยังไง
มีการตรวจสอบไหมครับว่าการที่จะมาบวชเนี่ย

คนนี้อนุญาตให้บวชไม่อนุญาตให้บวช
เป็นคำถามนะครับผมอยากให้สังคมชี้แจงตรงนี้

คือถ้าไม่มีประวัติอะไรเลยเนี่ยแล้วไม่รู้
อันนี้ก็ยังพอเข้าใจ แต่ผู้ต้องหาเนี่ย มีบัตรนะ ค่ะ
ตามที่ญาติของพระที่เจ็บสาหัสบอก
มีบัตรการรักษาอาการทางจิตประสาท ค่ะ

ก็เลยไม่รู้ว่าบวชมาได้ยังไงนะครับ
พระลูกวัดที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
บอกว่าพระที่ก่อเหตุบวชมาจากวัดอื่น
แล้วมาขอจำวัดอยู่ที่นี่ที่วัดม่วงเอน
ตลอดเวลาที่อยู่ในวัดก็มีอาการซึมเหม่อลอย

ส่วนเจ้าวาดอาภาษณ์นะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยได้พูดไม่ได้คุยเกินอยู่แล้ว
รองเจ้าวาดก็ไม่เคยมีปัญหาบาดหมางอะไร

ก็เลยยังไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไร
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกขจิตคงปราบ
ภูมิกับการสพเขาพนม
บอกว่าเบื้องต้นตำรวจยังไม่สามารถสอบปากคำผู้ต้องหาได้
เนื่องจากมีประวัติรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสวนสรานรม
จึงต้องส่งตัวไปให้แพทย์วินิจฉัยอาการอีกครั้ง
ว่าจะสามารถมาให้การในคดีได้หรือไม่
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าไว้ก่อนแล้ว
ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังเก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำประจักษ์พยานก็สอบไปแล้วสองปาก
สาเหตุตำรวจบอกว่าก็ยังระบุไม่ได้เหมือนกัน
เพราะว่ายังสอบปากคำผู้ต้องหาไม่ได้ยังคุยไม่รู้เรื่อง